คุณผู้ชมไปดูคลิปในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ
ทีเดียวนะไปชมภาพเหตุการณ์เลยครับ เข้าไม่ได้หรอกพี่ เข้าไม่ได้หรอกค่ะ นี่ฮะดูสิฮะ จะเข้าบ้านอยู่แล้ว เออมันยาวมากเลยอืม ตัวใหญ่เกิน
โลกโซเชียลก็แชร์คลิปนี่แหละฮะตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเฮียกว่าความยาวกว่าหนึ่งเมตรนะ
ป่วนบ้านคนทั้งมุดใต้ท้องรถตะกายผนังบ้านชาวบ้านก็โอ้ย
ร้องวิ่งหนีกันแตกตื่นทีเดียวก็ต้องช่วยตามจับกันแหละนะฮะ
ละหมานทีเดียวนะฮะเนี่ยฮะชาวบ้านก็ช่วยกันนะครับ
ในคลิปจะเห็นว่าไอ้ตัวเฮ่ตัวนี้แหละนะฮะมุดเข้าไปใต้ท้องรถคันหนึ่งก่อน
เมื่อเจ้าของรถพยายามจะขับขยับรถนะฮะ
ตัวนี้ก็เกิดอาการตกใจหนีเจริญเข้าไปในบ้านคนฝั่งตรงข้าม
ท่ามกลางเสียงหวิดร้องของชาวบ้านแล้วก็เสียงสุนัขเสียงหมาเห่า
ทำการตะกายไปที่ผนังบ้านด้วยเนี่ยฮะอันนี้หมาอยู่ตัวหนึ่งนะ

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป

ช่วงเย็นของวันที่๒๑กรกฎาคม

ตอนแรกเนี่ยเพื่อนบ้านก็ไปเคาะเรียกบอกว่า
เห็นตัวเงินตัวทองเห็นตัวเฮียโผล่ออกมา

พอขยับปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ตกใจ

พร้อมทั้งตะกายผนังบ้านตามที่เห็นในคลิปนะฮะ

เป็นอย่างมากแหละเพราะว่ามันยาวมากเลยแล้วมันใหญ่ด้วยนะ

ชาวบ้านก็ต้องต่างล็อกประตูบ้าน
ไล่ปิดหน้าต่างบ้านเพราะกลัวว่ามันจะเข้ามาในบ้าน
หลังจากเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านก็ช่วยกันตามจับเอาไว้ได้
เชือกคล้องก่อนนำตัวมันไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ